ค่ะนะเธอบอกว่าเนี่ยท้องเจ็ดเดือนเนี่ยแต่ว่าทำไมแฟนเธอถึงทิ้งเธอไปแล้วไปเปิดตัวมีแฟนใหม่
คนก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะ
พร้อมกับแน่นอนแล้วฮะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทางฝั่งของฝ่ายชาย
นี่คุณแคทนะครับอายุยี่สิบหกปีนะครับ
โพสต์ติ๊กต๊อกเอาไว้บอกลูกยังไม่ทันคลอดเลยแต่พ่อของลูกเปิดตัวแฟนใหม่
แล้วเราเห็นพอดี เรากับลูกขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ
เหมือนกับเธอก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ตามไปหานะฮะหญิงสาวคนนี้นี่คุณแคทนะครับ
ที่เธอท้องอยู่เจ็ดเดือนนะฮะลูกในท้องอายุคันอยู่แถวบางพลัดกรุงเทพ
แคทเนี่ยบอกว่าสามีของเธอพ่อของลูกในท้องเนี่ยชื่อก๊อตนะ
รู้จักกันผ่านทางสื่อออนไลน์เมื่อธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
จากนั้นก็คบหาดูใจกันแล้วเธอก็ตั้งท้องนะครับ ก็ตั้งใจจะช่วยกันทำมาหากิน
ตัวเธอฝึกงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่แล้วก็ขายลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับ
ส่วนก๊อตเนี่ยบ้านเขาอยู่ฉะเชิงเศร้าก็ไปมากับบ้านเธอที่บางพลัด
นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะได้คุยกับก๊อตนะครับนี่ตอนที่ยังคบกันอยู่นะครับ
กับบ้านที่บางพลัดที่กรุงเทพ เลยตัดสินใจลงทุนเปิดร้านขายลูกชิ้นปิ้งให้ก๊อต
ก็ขายได้แค่สามวันแล้วก็เลิก เธอเองเธอก็นี่ฮะต้องเฝ้าไข้คนป่วย
เป็นผู้ช่วยพยาบาลทำงานก็เหนื่อยอันนี้เธออ้างนะเธอบอกก๊อตนี่ก็ติดเกม
เสพกัญชา แล้วหาว่าเธอเนี่ยไปใช้งานเขาเยี่ยงธาตุ
ทนไม่ไหวเธอเลยขอแยกกันอยู่นะตกลงกันว่าเดี๋ยวลูกคลอดเนี่ยมาช่วยกันเลี้ยงลูก
แต่ที่เธอก็คือเธอบอกเธอต้องเจอความลำบากเนี่ยก็คือต้องอุ้มท้องลูกเนี่ยไปขายลูกชิ้นปิ้ง
หารายได้เสริม เพราะไปทำงานไม่ได้แล้ว นะท้องใกล้คลอด
แล้วมันก็มีคลิปนี่ร้านลูกชิ้นปิ้งของเธอนะฮะเปิดขายแบบนี้ร้านเล็กเนี่ยฮะ
นี่บางทีเนี่ย ท้องอยู่อะ บางวันนี่ไปเจอรถขับมาชนร้าน
นี่ปึ้งนี่
มันเหมือนเฉียวชนแล้วมันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันกระเทือนอะ ล่มมันเข้ามาฟาดกับนั่นน่ะโต๊ะอะค่ะ
เธอก็ต้องวิ่งเนี่ย อุ้มท้องลูกวิ่งตามรถตามไม่ทัน
แล้วไปมาเนี่ยที่ว่าเอาแยกกันอยู่ไปก่อนช่วงนี้เราไม่ค่อยเข้าใจกันเดี๋ยวลูกคลอดแล้วมาช่วยกันเลี้ยงลูกมาว่ากันอีกทีนึง
อยู่ดีฮะเธอบอก ไปเห็นภาพ ก๊อตเนี่ยมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่น ทำให้เธอท้อใจมาก
ทักข้อความไปหาเธอบอกได้คำตอบกลับมายิ่งช้ำใจไปอีกเลยตัดสินใจอัดคลิป
บอกสังคมว่าเธอจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เขาไม่เคยแบบมาถามเรื่องลูกเรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ดีนะคะ
เขาก็แบบดูรักลูกดูอยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวอยากทำอะไรเพื่อลูก
แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันที่ตัดสินใจเลิกเพราะเราไม่เคยเห็นแบบว่าเขาจะทำอะไรเพื่อลูกเลยด้วย
อีกเหตุผลหนึ่งที่เราตัดสินใจว่าเลิกอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่เขาไม่เคยมาติดต่อมาถามเรื่องลูกมาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยคุยกับเขาบอกว่าคือเออถ้าไม่สนใจถ้าไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยดูแลไม่เคยสนใจลูกในตอนที่ท้องอะ
ตอนที่คลอดพี่ก็ไม่ต้องมายุ่งนะก็เลิกกันไปเลยค่าค่าเลี้ยงดูค่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
ที่เธอบอกเธอไปเห็นก๊อตมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นแล้วท้อใจเนี่ยเธอบอกเธอทักไปหาเนี่ยฮะข้อความเนี่ย ได้ข้อความที่ช้ำใจยิ่งขึ้น
ฝั่งซ้ายคือก๊อตฝั่งขวาคือแคทนะ อ่า เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ค่ะ
ใช้พูดแบบกูมึงกันด้วยอะค่ะพี่ เลิกอะ วันที่กูลำบากมึงไม่เคยมาเหลียวแล

เดี๋ยวลองฟังทางก๊อตหน่อยนะฮะ คุณบอมก็ไปที่บ้านที่ฉะเชิงเซาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกเขาเนี่ยขอเล่าในมุมของเขาหน่อย
เขายืนยันว่าเขาดีใจมากที่จะมีลูกกับแคทนะ
ขอชี้แจงว่าไม่เคยคิดแยกทางกับแคทเลยแต่แคทนั่นแหละไล่เขาออกจากบ้านทุกวัน
เขามีหลักฐานทุกอย่างเขาพยายามขอคืนดีกี่ครั้ง
ผลกลับมาเหมือนเดิมเพราะฝ่ายหญิงอารมณ์รุนแรงมาก
เขาถึงต้องถอยมาเพราะว่าไม่อยากให้มีผลกระทบกับลูกในท้อง
เห็นไหมเขาโพสต์เนี่ยหัวใจเด็กของผม
ผลอันตราซาวว่า แฟนท้อง เนี่ยเขาดีใจมาก ใช่ อืม
ใครจะว่าเขาเป็นพ่อที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรเขาไม่เขาไม่สนใจ
แต่เขายอมรับว่าขอยืนยันว่าเขาไม่เคยทิ้งลูก
ตั้งคันใหม่ใหม่ก็โพสต์นะ ฝ่ายหญิงนั่นแหละอันนี้
แม้ตอนนั้นเขาจะสงสัยว่าเป็นลูกเขาหรือเปล่าก็ตาม
เพราะคบหากันไม่ถึงเดือนเลยเอาท้องซะแล้ว
แล้วน้องชายก็หาหลักฐานส่งมาให้เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาก็เคยคบกับคนอื่นอีกหลายคน
ตัวมึงจริงเปล่ามึงบอกว่าอะไรหนูรับไม่ได้หนูต้องการเรียน หนูยังไม่พร้อมหนูจะทำแท้งแต่กูเป็นคนบอกมึงหรือเปล่าอย่าทำแท้ง แม่มึงก็พูดพ่อมึงก็พูดหรือเปล่าแต่พอสุดท้ายอะชีวิตมึงคู่มันไปกันไม่รอดอะมึงอย่าเอาความดีเข้าตัวตัวเองอย่าเอาความคนอื่นมากแต่ความกูกูยอมรับอยู่แล้ว
กูไม่โยนกูไม่โยนความคนอื่นกูชอบความที่อยู่กู
เพราะอย่างน้อยมันสุขใจเพราะลูกผมอยู่กับเขา
อย่างน้อยแม่เขาไม่เครียดไม่เป็นบ้าลูกออกมาครบสามสองพอแล้ว
อ่าก็ยังเป็นมุม ที่ไม่ตรง กันนะครับ คุณบอม ก็พยายามไป ถามพูดอะไรมึงรับไม่ได้ด้วย แล้วตัวมึงเป็นแบบ
คุณแม่ของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งก็
ก็ให้ข้อมูลในมุมฝั่งลูกของตัวเอง อ่า ค่ะ
อันนี้แม่ของก๊อต ก็จะบอกถึงอีกฝั่งหนึ่งว่าเออบกพร่องแบบไหนอย่างไร
อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกถึงอีกฝั่งหนึ่งว่าบกพร่องแบบไหนอย่างไร
เอาเป็นว่าเราก็หวังว่าจะได้ข้อสรุปที่ลงตัวแล้วก็ดีกับทุกฝ่ายนะ
โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในท้องที่จะคลอดออกมาอีกไม่กี่เดือนนะฮะ